ไปดูหน่อยว่าเจ้าตัวนี้มันปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าได้อย่างไร
พอปีนขึ้นไปแล้วจะเอาลงมายังไง

แล้วมันพลาดไปพลาดมาจะบึ้บมันมีสิทธิ์บึ้บไหม เท้ามีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะเพราะว่าเล็กมีค่าเหล็กล้วนของอยู่หรอกที่ปูน ลงมาบอลอย่าไปคิดอย่างนั้นบอล แหมแค่เมียบ่นนิดเดียวนี่ขึ้นเสาไฟแล้วบอล ลงไม้บอล ยังมีพี่อยู่คนหนึ่งไอ้บอลเอ้ย เมียให้แล้วภัยแล้วบอลเอ้ย เมียให้อภัยแล้ว

เมียให้ภัยแล้วบอลเอ้ยลงมาบอลอะไรอย่างนี้

ไม่รู้ตอนขึ้นไปมันไม่เกี่ยวสายไฟบ้างหรือยังไงนะฮะ
กู้ภัยเอ่ยชาวบ้านเอ่ยก็มาช่วยเกลี้ยกล่อมกันอยู่นาน
ใช้คำว่าเกลี้ยกล่อมนะฮะอยากจะให้มันลงมาเอง
ตัวเงินตัวทองมันยาวต้องเมตรแปดสิบเซน

คุณผู้ชมถามมาอีกว่าอ้าวพอปีนแบบนี้
ครั้งที่แล้วก็ปีนแล้วก็กลายเป็นเลขเด็ดครั้งนี้

บ้านละที่ยี่สิบห้าครับซอยสุขสวัสดิ์สามสิบเขตบางประกอบ
แขวงบางประกอบเขตราชบุรณะกรุงเทพ

อยากจะให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเสียเหลือเกิน
ซ้ำเลขสองห้าใช่ไหมไม่รู้นะอันนี้บ้านเลขที่นะครับ
นะฮะเออชาวบ้านก็แจ้งกู้ภัยมาช่วย
ก็คุยกับมันอยู่หนึ่งชั่วโมงแล้วครับคุณผู้ชม
มันไม่ยอมลงมาท่าทีมันยังคงแบบว่า
อย่างนี้ฮะเหมือนคนเมาอะฮะยังคุ้มครั่งอยู่ด้านบน
สุดท้ายกู้ภัยทำยังไงครับเอาไม้ไผ่มาดันดันดัน
มันตกจากเสาไฟอะคุณผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวจังหวะมันจะมีตกเออ
มันพยายามจะกำไม้ไผ่เอาไว้นะแต่มันตกนะฮะ
เขาอยากจะให้มันลงมานะฮะแต่พอตกมาแล้วถามว่ามันทำยังไงต่อ
มันตกใจวิ่งหนีหายไปในสวนครับอ้าวนะเดี๋ยวรอดูภาพตามไปด้วยนะ
นี่ฮะพยายามดันดันหล่นไหมหล่นไหมมันก็เอามือเกาะเสาไฟอยู่
เกาะสายไฟอยู่นะฮะ เออ อย่าดันผมอย่าดันผม
ฉุดกระชากันอยู่แบบนี้นะฮะพอมันตกลงมาปุ๊บมันก็วิ่งเข้าสวนเข้าป่าไป
กู้ภัยไปเจอตามนี้มันบาดเจ็บหรือเปล่า
มันก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากเท่าไหร่นักนะฮะ
ไปถามชาวบ้านระแวกนั้นเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่ดังมากเลยไม่รู้เห่าอะไร
ก็เห็นว่ามันวิ่งไล่อะไรบางอย่างก็ออกมาดู
เห็นว่ามันวิ่งไล่ตัวเงินตัวทองอยู่
พอลงไปดูปรากฏว่าตัวเงินตัวทองวิ่งหนีหมาขึ้นไปบนยอดเสาไฟแล้วครับ
ก็เลยแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันจับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนไฟช็อตตายซะก่อน
เดี๋ยวจะเกิดเพลิงไหม้อะไรตามมาสุดท้ายก็มันลงไปเรียบร้อยนะครับ